แล้วก็ล่าสุดนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้

ก็ได้ว่าจ้างผู้รับเหมานะคะไปรื้อกันศาสตร์ที่ถล่มลงมา
รวมถึงได้มีการนำรถที่ได้รับความเสียหายเจ็ดคัน

เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในอาคารดังกล่าว
สามารถไปขนข้าวขนของออกมาได้

เจติยานุวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานคร
ได้มีการประชุมร่วมกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ

นะคะ หนึ่งในผู้ที่รับผลกระทบนั่นก็คือนายธราพรนิทิศ
บอกว่าก็ยอมรับว่าผู้อาศัยทุกคน

ว่าก่อนหน้านี้กรุงเทพมหานครได้ขอให้ย้ายออกไปตั้งแต่สองปีที่แล้ว
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็ไม่มีที่อยู่อาศัยก็เลยไม่ยอมย้ายออกกัน
แต่ว่าหลังจากนี้ก็คงต้องทำใจยอมรับ
ต้องย้ายออกไปเพื่อความปลอดภัยนั่นเองฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ ซึ่งพวกเราไม่ได้ดื้อว่าที่จะอยู่นะครับพวกเรายินดีจะย้ายออกตลอด แต่ก็ขอความชัดเจนจากทางสำนักงานตลาดผอ.มาโดยตลอดว่า จะอะไรยังไงจนวันนี้ผอ.ก็ให้คำมั่น แล้วว่าจะออกเป็นหนังสือรับรองสิทธิ์พวกเรา
พวกเราก็รู้สึกมีความยินดีครับ ผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครนะคะบอกว่ากรุงเทพมหานคร
ก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน

ให้ประชาชนผู้อยู่อาศัยย้ายออก
รวมทั้งได้เรียกประชุมผู้พักอาศัยแล้วกว่าสามครั้ง
แต่ผู้พักอาศัยก็ยังไม่ยินยอมที่จะย้ายออก
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
ฟังเสียงผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครค่ะ
เราให้สถาบันการศึกษาเป็นคนชี้แจงว่ามันไม่มั่นคงแข็งแรงอย่างไร
แล้วอยู่อาศัยไม่ได้อย่างไรนะครับ
หลังจากชี้แจงแล้วเนี่ยการชี้แจงชี้แจงสองรอบนะครับ
แล้วก็หลังจากชี้แจงแล้วเนี่ยนอกจากชี้แจงแล้วเราก็มีการทำลายลักษณอักษร
ถึงผู้เช่าว่ามันไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
กรุงเทพมหานครก็งดจัดเก็บค่าเช่าจากผู้เช่าทั้งหมด
แล้วก็บอกเลิกสัญญาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ร่วม สอง ปี
ที่ผู้เช่ารู้ตัวล่วงหน้าแล้วว่าอาคารมันมีความไม่มั่นคงแข็งแรง
นอกจากนี้นะคะยังบอกด้วยว่าหลังจากที่ชาวบ้านย้ายของออกจากพื้นที่แล้ว
กรุงเทพมหานครก็จะเข้าไปดำเนินการปรับพื้นที่บริเวณนี้ใหม่
คาดว่าก็จะดำเนินการ สาม แนวทางด้วยกัน สาม แนวทางประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ทางที่หนึ่งก็อาจจะสร้างเป็นอาคารจอดรถหรืออาจจะสร้างเป็นอาคารพาณิชย์
ให้ผู้เช่าเดิมได้กลับมาเช่าอาศัยหรืออาจจะสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ให้ประชาชนมาเช่าอยู่
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะกรุงเทพมหานครก็จะเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วม
ได้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด